เหตุการณ์ที่จังหวัดตราดกันหน่อยนะฮะ
เหตุวุ่นของสองห้องเช่า

ห้องหนึ่งเป็นนุ่มรุ่นหน่อย

อีกห้องหนึ่งเป็นลุงกับป้า

เลือดอาบทั้งสองฝ่ายครับคุณผู้ชมฮะ

เจ็บทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็น
รุ่นหนุ่มหรือว่ารุ่นอายุเยอะก็ตามนะฮะ

หมู่สามตำบลวังกระแจอำเภอเมืองตราดนะครับ

เจ็บทุกฝ่ายเอาฝ่ายนี้ก่อนละกัน

หัวร้างข้างแตกแผลชะกันที่ศีรษะ
เลือดไหลจำนวนมากเจ้าหน้าที่ก็ต้อง
พบกับนางมะยมเอี่ยมสุราอายุสี่สิบเจ็ดปี
โอ้โหนี่ก็เจ็บเหมือนกัน เลือดเนี่ยเต็มเสื้อเหมือนกันแล้วมือคุณ
มือเป็นแผลฉีกขาดที่มือซ้ายเจ้าหน้าที่ก็กู้ภัย
ปฐมพยาบาลให้คนบาดเจ็บทั้งคู่
คุณป้าก็บอกเลยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็บอกเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ได้หมด ได้ค่ะเอาฝั่งวัยรุ่นก่อนแล้วกัน
ทีนี้ครับพี่ชายของคนเจ็บเนี่ยก็คือนายมณัชชัยบุญมีนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าพวกผมก็นั่งดื่มเหล้ากัน

จากนั้นน้องชายผมเมาน้องชายผมก็ออกไปอาเจียนหน้าห้อง
ก่อนที่ป้ามะยมเนี่ยป้าข้างบ้านนู้นโอ้โหตะโกนด่าน้องชาย

ทีนี้ตัวเขาเองพยายามไปพูดคุยกัน
แต่ป้ามะยมนะคุณนะป้ามะยมเนี่ยโอ้โหไม่ ด่ากลับมาคุณ
ด่าอย่างเดียวเลยอันนี้ฝั่งนี้เขาบอกนะฝั่งรุ่นเนี่ยบอกนะฮะ
เสร็จแล้วก็หยิบไม้กวาดมาฟาดหัวผม
ทีนี้น้องชายเห็นน้องชายก็จะมาช่วยผมนะฮะ
และทีนี้ปรากฏว่าลุงซึ่งเป็นสามีป้ามะยม
เอาไม้มาตีหัวน้องชายจนเลือดอาบแบบนี้
ทีนี้ครับฝั่งผมก็เอากระบองไปตีหัวลุงคนนั้นเหมือนกัน
จะตีหัวลุงแต่ว่าป้ามะยมเอามือมารับไว้
จนป้าเองก็เจ็บมือไปเหมือนกันนะฮะฟัง
ฝั่งคนหนุ่มก่อนแล้วกันนะฮะ แฟนเขามาแล้วเขาพากันมาอ้วกตรงนี้แล้วพอดีพอแฟนพามาอ้วกปุ๊บน้องผมพามาอ้วกปุ๊บป้าเขาก็กินเหล้าเหมือนกันเขาเป็นคนพูดไม่ค่อยปากไม่ค่อยนี่อยู่แล้วเวลากินเหล้าใช่ไหม เขาก็เลยพูดว่าเออแล้วมึงยังไงอะไอ้น้องเรา
โอ้โหเป็นไงล่ะเขาเล่าเป็นฉากเลย

นี่คือมณัชชัยพี่ชายส่วนกวีพัฒน์น้องชายเนี่ยก็เจ็บอยู่แบบเมื่อกี้
ฟังฝั่งทางป้ามะยมกับลุงนรงกันบ้างไหมคุณ

ป้ามะยมก็เป็นฉากเหมือนกัน
ว่าฝั่งนู้นเขาทำยังไงบ้างนะฮะ
มันเดินมามันอารวาสเลยลูก เราไม่ได้ไปว่า
เขาก่อนนะเนอะ ไม่เคยไม่ได้ว่าป้าไม่เคยก้าวร้าวใครนี่ลูกสาวนี่ถามดู

ได้ว่ามันมันบอกใครว่ากูว่ามันเมา
มันเดินเซมาเลยนะมันมาถึงตรงรถเนี่ย
เอากระบอกเอาไม้แหลมที่ว่าเหล็กแหลมที่ว่าตำรวจถือไปเมื่อกี้นะไม่รู้ว่ามีดหรืออะไรเหล็กแหลมเมื่อกี้มันจะมาแทง

เราเรากินข้าวอยู่
เป็นคนรับเหมาตัดไม้เนี่ยหลานรู้กันหมด

แล้วมันมาบุกลุกบ้านเราเนี่ยเมื่อกี้ตำรวจมาก็เห็นไหมมัน
นู่นห้องมันอยู่นู่นมันยืนว่าเราตรงนี้ได้ไง

มันมาถึงมันมาตีเลยมึงว่ากูรู้ไอ้คนเพื่อนมันไอ้เมาเมาอะนะ
มันมาถึงไม้กำปั้นตีเลยแล้วก็เลย เอาอะไรตีนะเอาอะไร

ชกใครชกใครชกลุงแฟนป้า
ครับแล้วไงต่อ แล้วลุงเขาก็หลบหลบแล้วป้าบอกมึงทำผัวกูได้ยังไง

แล้วมันคว่างแตกหมดเลยเนี่ยคว่างแก้วแตก
คว่างแตกหมดเลยมาคว่างใส่เราลุงอะเขาก็โดน

ปีมาตรงนี้แหละแล้วรถเนี่ยก็รถมันไอ้คนศักยันต์มันเพิ่งใส่รถขึ้นเมื่อคืน
ป้าเขาป้องกันตัวเนอะป้าก็กลัวเขาจะมาทำร้ายลุง
โอ้โหทั้งสองด้านนะคุณ คุณฟังทันไหม คือ ใช่คือ
คือทุกคนเล่าเป็นฉากเล่าในมุมของตัวเอง

นั่นสิฝั่งป้าบอกทางนู้นเขาอันนี้ก่อนนะ
ฝั่งหนุ่มก็บอกว่าป้าเริ่มก่อนอ้าวยังไงก็ตามนะฮะ
ทั้งสองฝ่ายต้องไปหาหมงหาหมอก่อน
แล้วก็ตำรวจพาทั้งสองฝ่ายไปที่สถานีตำรวจภูทรเมืองตราด

ล่าสุดเช้าวันนี้ผู้สิทธิ์ของเราเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้ง
ไปห้องแถว ป้ามะยมยังใส่ชุดเดิม
มือก็ยังเจ็บอยู่ป้านั่งอยู่หน้าบ้าน
เอาโชว์บาดแผลให้นักข่าวของเราดูนะครับ
ป้าบอกว่าแหมป้าไม่เคยรู้จักกับฝั่งนู้นเขามาก่อนแหละ
ฝั่งนู้นเพิ่งมาอยู่บ้านตรงนี้ครั้งแรกนะ

ป้านั่งคุยกับสามีกับลูกกินข้าวกันปกติ

อยู่ฝั่งนู้นเขาก็มาเองนะฮะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยป้าก็ไปพบร้อยเวรสพเมืองตราดและ

ว่าโดนป้าทำร้ายร่างกาย
เรื่องต้นตำรวจให้ไก่เกลี่ยกันก่อน

แต่ป้ายืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
หากอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ยอมชดใช้ให้
ความเสียหายหรือว่าอาการบาดเจ็บอะไรแบบนี้นะฮะ

เรื่องวุ่นของวัยรุ่นและลุงป้าคุณไปฟังฝ่ายหนุ่ม

ก็กลับบ้านแล้วตั้งแต่เมื่อคืนเหมือนกัน
หลังจากทั้งไปโรงพยาบาลทั้งไปที่โรงพักนะฮะ
ส่วนเพื่อนที่ห้องเช่าก็ออกไปทำงานตั้งแต่เช้านะฮะ

ไม่มีใครให้รายละเอียดเกี่ยวกับฝั่งหนุ่มนั้นนะครับ
ยังมีเพื่อนบ้านอีกคนที่ได้นั่งอยู่ที่เกิดเหตุ

เพราะว่าถูกขวดเบียร์ที่บริเวณกรามด้านซ้าย

แต่ก็ไม่แจ้งความเอาเรื่องคู่กรณีกันทั้งสองฝ่ายแหละ

ขณะที่ตำรวจสพเมืองตราดได้ทำการลงบันทึก
การให้ปากคำของทั้งสองฝ่ายไว้เป็นหลักฐานนะครับ

คือตอนนี้ยกไม้ยกมือขอโทษขอโพยกันไปแล้วนะฮะ

แต่ทางฝั่งคุณป้าบอกยังไม่ยอมอีกเรื่องหนึ่ง
ก็คือเขาต้องมาชดใช้ชดเชยค่าเสียหาย
แล้วก็อาการบาดเจ็บด้วยนะครับ
ก็ต้องดูกันไปว่าจะสู้คดีกันต่อยังไงนะฮะ

แต่ว่าเหล้าคงเป็นเหตุให้ทั้งสองห้องเช่าแหละ